คุณผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซานะฮะมีเซียนสนุกเกอร์คนหนึ่ง

ก็เขาก็เล่นพนันด้วยเสียนะ
เสียก็หงุดหงิดโมโห

นี่ฮะจนเด็กนี่หัวแตกเลือดอาบเลยนะฮะ

นี่แพทย์ต้องมาช่วยทำแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันนะครับ

เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ แถวหลังวัด
วัดหลวงแพ่งตะบนสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยว

นี่กู้ภัยก็มาช่วยน้องกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
น้องคนนี้อายุสิบเอ็ดปีนะฮะ
บาดแผลนี่อยู่กลางศีรษะเลยนะครับ
ก็ห้ามเลือดเสร็จก็พาส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
มีแผลยาวสักสิบเซนติเมตรอยู่กลางศีรษะนะครับ
คือเด็กก็หน้ามืดนะฮะ

โอ้โหแล้วไม้คิวแทงสนุกนี่

ฟาดเข้าไปกลางหัวเด็กเลยนะครับ
แม่ของน้องเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยชอบมาที่โต๊ะสนุกเกอร์แห่งเนี้ยเป็นประจำ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ไกลจากบ้านนะครับ
ลูกชายก็ชอบกีฬาสนุกเกอร์

ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย
ลูกก็มาดูเขาแทงสนุกแทงสนุกอะไรก็ว่ากันไป

เมื่อคืนนี้เกือบเที่ยงคืน
ลูกกลับบ้านด้วยการเดินกุมหัวเลือดไหลนองเต็มตัวมา

ถูกผู้ชายคนนึงชื่อว่าในดำนะ

เอาไม้สนุกตีเข้าที่หัว

เลือดออกยาวประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ
สาเหตุคือนายดำเนี่ยอารมณ์เสียเพราะว่า
เล่นสนุกแพ้แล้วก็เสียเงินพนัน

เห็นว่าลูกชายเนี่ยเดินอยู่แถวโต๊ะนะครับ
เดินอยู่รอบโต๊ะแล้วก็มาเก็บเงินให้เพื่อน
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาชนะสนุกเกอร์ในดำ
พอน้องมาเก็บเงินในดำก็เลยพานะฮะ

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

ชื่อว่านายกิติทัศน์อายุสิบเก้าปีนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะบอกว่าเมื่อคืนนี้นะ
ก็ชวนน้องเนี่ยวัยสิบเอ็ดปีเนี่ย
โต๊ะสนุกด้วยกันไปตั้งแต่ค่ำ
จากนั้นในดำหรือว่านายประสานนะครับ
เดินมาที่โต๊ะแต่ลักษณะก็คือเมามาแล้ว
บอกมาขอเล่นด้วยมาขอแทงสนุกด้วย

ในดำก็แทงไม่ไหวสู้ไม่ได้นะฮะ
สู้ไม่ได้ก็ออกอาการหัวเสียบ่นพรึมพรำไปตลอดนะครับ
ทีนี้น้องเขาบอกว่ากิติทัศน์เนี่ยนะเขาบอกเขาอยากจะเลิกแล้ว ค่ะ
บอกอ๋อไม่เอาพี่เลิกแล้วพอแล้ว

ก็พอเล่นอีกก็เสียอีกเล่นอีกก็เสียอีก

บอกในดำว่าไม่เอาแล้วนะเกมสุดท้ายแล้วนะ

กิติทัศน์เขาก็ให้น้องที่บาดเจ็บเนี่ย

พอกำลังจะหยิบเงินแล้วก็หยิบเงินได้หันหลังกลับมาเนี่ย

กิติทัศน์บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เดินกลับมาส่งที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่แถวนั้น

ส่วนตัวในดำก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วให้น้องเจ็ดพัน อ่า แล้วเขามา
ก่อนหน้านั้นแล้วเขาขอเล่นด้วย

ด้วยที่สามีไปก่อเหตุนี้ขึ้น
ขอโทษทั้งแม่เด็กและตัวเด็ก
ด้วย เป็นการกระทำของแฟน
คือตอนนี้ก็คือเราก็ได้รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล

วันแรกก็ให้ไปพันหนึ่งอ่าอันนั้นไม่ต้องพูดถึงก็ได้พี่ก็คือ
ก็คือเราก็ช่วยเหลือเขาไปแล้ว
อ่าก็คือทางแม่เด็กก็โอเคนะพี่นะแล้วก็
นายดำต้องรักภรรยามากมากเลยนะครับเนี่ยทำให้สัมภาษณ์แทนด้วยอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะนัดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ฝั่งคนก่อเหตุกับฝั่งคนเจ็บนะครับกำนันตะบนสาราแดง
กำนันในพื้นที่เนี่ยจะช่วยไกลเกลี่ยให้อาการของน้องที่บาดเจ็บ

แต่ยังปวดบวมศีรษะยังระบมอยู่
จะมีอาการหน้ามืดอะไรพวกนี้บ่อยนะ

ใช่แต่คือต้องตรวจเรื่องของสมองด้วยว่ามันกระทบกระเทือนมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ
แต่ที่สำคัญก็คือ คุณแม่หรือว่าน้องก็ต้องกลับมานั่งคิดดูด้วยว่าลักษณะการไปโต๊ะสนุกใช่ไหม

เอาละน้องอาจจะชอบกีฬาประเภทนี้แต่ว่าในจุดที่ไปเนี่ยเขาเล่นกีฬาจริงเขาฝึกกีฬากันจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมมันคือวงของการเล่นพนันสนุกอย่างเงี้ยแล้วอยู่หลังวัดอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น